มาดูคลิประทึกนี้นะครับ
เพราะว่าบริเวณหน้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ปรากฏว่ารถบรรทุกสองคันเนี่ยคุณ

จนทำให้รถบรรทุกคันที่ถูกเฉียวชนเนี่ย
เสียหลักพุ่งเข้ามาในปั๊มน้ำมัน

ไฟลุกท่วมปั๊มแน่นอนครับคุณผู้ชม
ไปดูคลิประทึกนี้กันนะครับ

คือมันเป็นอุบัติเหตุข้างนอกปั๊มนะ

เฉียดตู้จ่ายน้ำมันไปนิดเดียว
แล้วก็เข้ามาชนรถที่อยู่ในปั๊ม

แขวงสแหมดำเขตบางขุนเทียนนะครับ

ก็จอดอยู่ในสภาพเกยขึ้นบาดวิถี
พุ่งชนป้ายบอกทางเข้าปั๊ม
ตัวถังฝั่งซ้ายของรถคันนี้นะ
มีร่องรอยถูกเฉียวชนแล้วก็ครูดเป็นแนวยาว
ส่วนรถอีกคันเป็นรถสิบสี่ล้อ
ของบริษัทเกี่ยวกับโลจิสติกรับส่งสินค้าทั่วราชนาจักร
คันที่มันพุ่งเข้ามาหยุดอยู่ในปั๊มน้ำมัน

แต่ว่ามันมาชนกับรถอีกคันที่เขาจอดอยู่ภายในปั๊มเนี่ยนะครับ
ก็เหตุการณ์นี้แหละฮะเป็นเหตุการณ์ประทึก
ที่คุณคิดดูว่าคนที่ประสบเหตุจะตกอกตกใจขนาดไหน
ยักษ์ใหญ่เจ้ารถใหญ่คันนี้พุ่งเข้ามาในปั๊มน้ำมันนะครับ
ก็อุบัติเหตุครั้งนี้ส่งผลให้ผู้ขับขี่รถพ่วงนะฮะได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย
ก็คือนายพาสกรเปี่ยมศักดิ์อายุสี่สิบสามปี
คอนโซลหน้ารถทับที่ขาทั้งสองข้าง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยกันใช้อุปกรณ์งัดร่างออกมาจากตัวรถ
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบางประกอบแปด

ตำรวจสนสแหมดำสอบสวนนายพิรมกุณฑริศ

ซึ่งเป็นคนขับรถบรรทุกนมสด
รถบรรทุกนมสดที่ อะไรนะถูกชนแล้วก็จอดเสียหายอยู่หน้าปั๊มนะ
ให้การว่าก่อนเกิดเหตุเขาขับรถ
เพื่อไปรับนมสดของบริษัทชื่อดังแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่จังหวัดสระบุรีแล้วก็กำลังขับมุ่งหน้า
ไปส่งให้ลูกค้าที่สมุทรสาคร
ระหว่างขับมาถึงหน้าปั๊ม บนถนนช่องทางเดินรถที่สอง
เขาก็เลยอยากจะจอดพักแวะเข้าห้องน้ำในปั๊มน้ำมัน
ก็เลยเปิดไฟเลี้ยวซ้ายส่งสัญญาณบอกเพื่อนร่วมทาง
ว่าเขาจะเลี้ยวซ้ายเข้าปั๊มน้ำมัน
จากนั้นเขาก็มองซ้ายแลขวาค่อยหักพวงมาลัย

แต่จู่ครับรถบรรทุกสินค้าคันที่พุ่งเข้ามาในปั๊มเนี่ยนะคุณนะ
เขาเร่งเครื่องมาทางเลนซ้ายสุดอย่างเร็ว
แล้วคงไม่ทันที่จะเห็นว่ารถบรรทุกนมสดต้องการที่จะเข้าปั๊มน้ำมัน
ทีนี้ครับเจ้ารถใหญ่คันนี้มันก็เลยพุ่งชนรถบรรทุกนมสด
แล้วก็รถใหญ่คันนี้ก็เสียหลักฮะ
พุ่งเข้ามาในปั๊มน้ำมันเฉียดหัวจ่ายน้ำมันภายในปั๊มไปนิดเดียวเองนะครับ
เขาเปิดไฟเลี้ยวมาตั้งแต่ไกลเลย

ที่ผมเปิดไฟเลี้ยวที่ผมเลี้ยวมาผมไม่เห็นรถแล้วแล้วไม่มีรถแล้ว
แต่พอผมจะเข้าปั๊มเนี่ยคนจะเข้าปั๊มตรงเนี้ย
ไม่รู้เขามาจากไหนชนผมตู้มแล้วก็เลยไปนู่นเลย
เราชะลอยังตอนนั้นเราเบรกยัง แต่ว่า
เขาอะเขาไม่ได้เบรกเขามาไวมาก

เขาก็บอกเขาจะพยายามเข้าปั๊มน้ำมันตอนนั้น
แล้วก็รถใหญ่อีกคันหนึ่งคือรถพ่วงแซงซ้ายมานะครับ
ทีนี้รถอีกคันที่ได้รับความเสียหายเหมือนกัน
ก็คือรถที่จอดอยู่ในปั๊มเป็นรถบรรทุกน้ำมัน
ซึ่งนายสุรัตน์คงกระพันธ์อายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นคนขับรถบรรทุกน้ำมันที่จอดอยู่ดีในปั๊ม
แล้วก็ถูกเจ้ารถพ่วงตู้คอนเทนเนอร์มาชนนะครับ
เขาบอกว่านับเป็นโชคดีที่ก่อนเกิดเหตุ
ผมขับรถน้ำมันความจุ สองหมื่น ลิตร
เอาน้ำมันไปส่งให้ลูกค้าที่ปั๊มสาขาอื่นเรียบร้อยแล้ว
จนกระทั่งเนี่ยนะฮะในตัวถังเนี่ยน้ำมันมันหมดถังแล้วนะครับเขาก็เลยจอดรถพักอยู่ที่ปั๊มแห่งนี้ ถ้าคุณลองคิดดูถ้ายังมีน้ำมันเนี่ย
แล้วเจ้ารถพ่วงตู้คอนเทนเนอร์พุ่งมาชนถังน้ำมัน

โอ้โหแน่นอนสิไฟต้องลุกท่วมต้องกลายเป็นข่าวใหญ่นะ
เขาบอกเขาไม่อยากจะคิดเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ

รถคันนั้นจะเลี้ยวเข้าปั๊มรถรีเวย์นะ แล้วตัดหน้าคันนี้
พอชนปุ๊บพอชนปุ๊บก็ผมหันไปดู
คนขับน่ะหมอบหมอบมาแล้วหมอบปุ๊บพวงมาลัยมาเลย

เพราะว่ามันยืนอยู่ท้ายรถไง

เขายืนอยู่ท้ายรถนะฮะกระโดดเหยิงหนีได้ทันทีนะครับ

ยังไม่ได้แจ้งข้อหากับใครนะฮะ
ว่าตกลงแล้วใครเป็นคันที่ผิดกันแน่นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกตู้แช่นมสด
ที่จะเลี้ยวซ้ายกระทันหันหรือเปล่า
หรือว่าจะเป็นรถพ่วงตู้คอนเทนเนอร์

แล้วก็พุ่งเข้ามาชนรถในปั๊มแบบนี้
หรือว่าจะเป็นรถบรรทุกน้ำมันที่จอดอยู่เฉย
แต่ผมว่ารถบรรทุกน้ำมันที่เขาจอดอยู่เฉย

ก็จะเป็นสองคันแรกนะฮะที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ

แล้วก็ต้องมาเจรจาชดใช้ค่าเสียหายกันด้วย
เพราะเสียหายกันทั้งสามคันนะครับ

มีการเปิดเผยภาพจากกล้องวงจรปิดในปั๊ม